คุณผู้ชมคะจับได้แล้วนะคะคนร้ายที่เป็นสามีนี่แหละค่ะ
ก่อเหตุใช้กริดแทงภรรยาหลายแผลมากจนภรรยาเสียชีวิตแล้วก็หนีไปเป็นสิบวันแล้วก็จับได้นะคะ
คดีนี้นะคะผู้ก่อเหตุคือนายเทียรพงศ์รอดสุขหรือในเอ็มอายุสามสิบสองปี
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวจุธาทิพย์ชูนาวาอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ความคืบหน้าวันนี้ก็คือเราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปที่สภ.ครับ ชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจับผู้ก่อเหตุได้แล้วไปจับได้ที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยแหละค่ะก็นำตัวไปที่โรงพักไปสอบปากคำ

จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแทงไปกี่ครั้ง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

เขาบอกขอโทษเสียใจ

นำตัวผู้ต้องหาเข้าห้องคุมขัง
หันมาเห็นญาติของผู้ตายที่อยู่หน้าห้องคุมขังนี่

มองแบบยิ้มมาก่อนแล้วก็มามองมาแบบยังไม่สลดอะ
คือพี่ชายของผู้ตายที่มารอดูหน้าผู้ต้องหานี่ร้องไห้เลยนะครับ
พ่อแม่นี่ร้องไห้บอกว่าโอ้โห
อยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เนื่องจากนายธีรพงศ์เนี่ย
ก่อนจะก่อเหตุมาฆ่าน้องสาวของเขาเนี่ย
เคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้ว

ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว

พี่เขยของเขาของเขาก็แหละ ครับ เนี่ย ครับเพิ่งหลุดมาเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ครับเนี่ย สุดท้ายก็เพิ่งหลุดออกมาได้ ไม่กี่ปี สี่เอง แล้วก็มาฆ่าน้องสาวเรา
ตอนนี้ผมใจ มันติดเลย
ภาวนาทุกคืนนี้วายมันผ่าโอ้มานี่
ปัดเปลือตึงมันก็ตายไปแล้วให้มันไปผ่าโอ้มานี่

ถ้าปล่อยมันออกมามันก็ไปทำกับลูกกับคนอื่นแล้ว
เพราะรบก้อนนู้นนี่ที่มันลุดมาอยู่ได้ห้าหกเดือนนี้มันก็ไปฆ่าก็มา
มันฆ่าก็เหมือนฆ่าหนาเคยมันใช่ไปแล้วมัน ประกันได้คือความตายแต่ว่าแต่ต้องประกันมัน ตำรวจก็แจ้ง
ข้อหานะครับนายธีรพงศ์นะฮะ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา วันพรุ่งนี้ จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะแล้วจะฝากขังต่อ โอ้โหพรุ่งนี้ทำแผนนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ค่ะ อืม